จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงเอาไว้
เพราะเชื่อว่าให้โชคให้ลาบเหมือนกัน
ตภาพน้ำค่ะตะภาพตัวนี้มันแปลกแตกต่าง

แล้วลักษณะของเท้ามันนะ

แต่เขาไม่ได้ขายเต่าตภาพตัวนี้
ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกันแต่เขาเลี้ยงเอาไว้ค่ะ

ใจเย็นนะคะแยกออกจากกันนะคะระหว่างเรื่องของตภาพกับกบนะคะ
ไปที่ร้านครัวโกดังเพราะว่าสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะคือคุณบุญเลิศและคุณอุบลสะสม
เขาเนี่ยเลี้ยงตะภาพสีทองตัวนี้เอาไว้ค่ะ
เล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อไม่นานมานี้
มีชาวบ้านหาปลาตามท้องนา
หาเสร็จแล้วก็เอามาขายให้ร้านอาหารร้านนี้ถูกไหมล่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาไปเจอตภาพน้ำสีทองด้วย
ก็เลยเอามาขายให้คุณบุญเลิศเจ้าของร้าน
ในราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
โอ้คุณบุญเลิศตัดสินใจซื้อเลย เอาเลย
เพราะตภาพสีทองตัวนี้ มันสีโดดเด่นสีเป็นมงคล
เขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในการเรียกลูกค้าป่ะ
เออเป็นไปได้ เป็นแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โชคลางอะไรก็ว่ากันไป ว่ากันไป
แมวกวักก็มีอธิตภาพสีทองอาจจะกวักลูกค้า
จริงด้วย เห็นไหมอ๋อมันมันมันกวักลูกค้าใช่ไหม ตะภาพกวัก
ไม่ผมว่ามันน่าจะไหว้นะ พยายามจะเออกวักนงกวักน้ำพยายามว่ายน้ำ มันกวักน้ำ
ก็เชื่อมโยงกันไปมันก็ทำท่าของมันตามธรรมชาติ
แต่มนุษย์เราก็คิดกันไปต่างนานาเป็นความเชื่อ มันจะจมไหมคุณว่า
โอ้โหแค่นี้จมก็ไม่ไหวแล้วจมได้สภาพอยู่ในน้ำได้
เขาก็ว่ากันไปว่าพอเลี้ยงเอาไว้แล้วมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ครับแล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตเขาก็ว่า
นี่มันเป็นสิ่งที่ให้โชคให้ลาบเป็นความเชื่อเขาเขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้นะคะ
เอาไว้ในตู้กระจกตรงนี้เผื่อลูกค้ามาทานอาหารแล้วอยากจะแวะเวียนมาทักทาย
กับตภาพตัวนี้ก็ได้เหมือนกันมาถ่ายร่งถ่ายรูปมาดูตภาพแปลกก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าที่ที่ฉันเล่ามาทั้งหมดยังไม่ได้บอกพี่กัดร้านเลย
แล้วจะไปถูกไหมบอกหน่อยสิ
งั้นก็ฟังให้ดี ร้านนี้คือร้านครัวโกดังนะคะ ครับ
เป็นร้านอาหารตามสั่งตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงชนบท
สายสามสี่หกพนมทวนกำแพงแสน
พิกัดเล็กที่คือหนึ่งห้าสี่หมู่แปดตำบลพนมทวนอำเภอพนมทวนกาญจนบุรี
เห็นป้ายเขาเขียนกบทอดกระเทียมไว้ ถ้าทางจะเป็นเมนูเด็ดเขา ทำไม อ่า
ลองไปทานนะไปทานกบทอดกระเทียมนะไม่ใช่ไปถึงเอาตะภาพทอดกระเทียม
ไม่ได้มาขายกินนะ โอ้เฉยๆ เอาโชว์ไว้